แต่ว่ามันมีหลายคนเหลือเกินที่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งนางเอกสาวหลังจากที่มีข่าวมือที่สามค่ะอ้ำกับพก
มีรายชื่อยาวแต่ก็มีมอม้าเหมือนกันคนนี้

ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเอ๊ะชื่อนี้มาได้ยังไง
ปางกนารันเขาก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
เจ้าตัวบอกว่าตอนที่ทราบเรื่องผู้จัดการโทรหา
ยังคิดอยู่ว่าอุ้ยผิดเรื่องหรือเปล่า
ชาวเน็ตน่าจะหมายถึงสวยหน้าสดหรือเปล่า
เอ้าทำไมพี่สาวชาวเน็ตเริ่มจะใบ้เป็นชื่อของตัวเองเรื่อย
สุดจะงงค่ะแต่เธอก็บอกเลยว่าเธอก็บริสุทธิ์ใจ
เนื่องจากตัวเองแล้วก็ไฮโซโพกเนี่ยมันไม่มีอะไรเกินเลยอยู่แล้วค่ะ
ภายหลังไฮโซโพกเนี่ยได้ฝากคนรู้จักมาขอโทษด้วย
ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ
ส่วนเรื่องของสาวปรางนะคะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจ

และสนุกกับการทำงานทำเงินรับเงินไปเรื่อย

หนุ่มเนี่ยก็มีมาคุยบ้างทั้งในและก็นอกวงการ
กำเนิดวักทองใหม่ที่เป็นของตัวเองอย่างเบลล่าด้วยนะ

หน้าสดไม่ตกใจค่ะ

ย โสด
โสดค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เรารู้อยู่แล้วด้วยว่าแบบไม่ใช่แน่นอนเลยอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่ได้เครียดจนเหมือนแบบคนรอบข้างอะเครียดแทนเพราะว่ามีคนไปถามเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ไม่ตกใจจริงเพราะว่าสวยมาก
บอกเลยว่าหน้าสดเธอเป็นที่เรื่องลืมมาก

แจ๊กกะลีนเราก็มีโซโลแกนประจำตัวเหมือนกัน
สวยสด รวย

โสดสวยรวย